สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะวันนี้เรามาพร้อมกับคำเตือนฝนตกหนักตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงกลางสัปดาห์หน้าค่ะเพราะจากการตรวจสอบโมเดลอากาศทั้งของไทยและต่างประเทศนะคะเราพบว่าหลังจากนี้ค่ะร่องมรสุมที่พาดผ่านประเทศไทยค่ะจะเคลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณตอนกลางของ

ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งหลังจากนี้คาดว่าจะลดลงเรื่อยๆ ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศของโลกค่ะ และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ